เขาบอกตั้งแต่ว่าคุณชมพู่จะท้องไหม คุณนุ่น จะเป็นใคร
วรนุชจะท้องไหมแต่คุณนุ่นออกมาปฏิเสธแล้วว่าไม่ท้อง มีคุณเอมมี่มรกต เพื่อนสนิทคุณเนี่ย

แบบว่างานปาต้งปาร์ตี้เขาก็ไปคิด
ว่าจะมีข่าวแบบว่าเออ กันอะไรอย่างนี้ ชาวเวอร์ ไม่ใช่
คุณพิงกี้พิงกี้พิงกี้นางเอกหมดเลยก็ไม่ใช่

ล่าสุดเมื่อกี้ไปร่วมงาน
ก่อนล่าสุดเลยเนี่ยนะครับจริงก็มีกระแสข่าวมาว่า

ถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าเธอเนี่ยปฏิเสธละครของคุณเคนคุณหน่อย
ข่าวมาว่าอย่างนั้นระเริงไฟ

เหลือเกินว่าเขาท้องไม่ท้องน้องก็เลยไปดูในกระเป๋า
ไม่ใช่ในกระเป๋า ดูในห้องแต่งตัวเขาว่าการใช้ชีวิตของเขาเปลี่ยนแปลงไปไหมก็ยังเหมือนเดิมชุดเชิ้ตอย่างชุดเนี้ยเขาก็ใส่เหมือนเดิมตอนแรกหนู ไปดูในกระเป๋า
คิดว่าต้องจะมีอะไรบังท้องหรือเปล่าเขากลัว ท้อง โย ไม่ แต่ ท้องนะเอาจริงๆนะถ้าท้องสาวๆนะสองสามเดือนแรกอะชุดอย่างเงี้ยใส่ยังไงก็ดู ไม่รู้ว่าท้อง ค่ะ แล้วหนู
คุณแม่มาท้องไม่ท้องคุณแม่จะเอาไปพูดในรายการข่าวใส่ไข่คุณแม่บอกว่าออย เดี๋ยววันพฤหัสอะคิวฉันฉันไม่จัด
การเอง อ๋อเหรอ ไม่หรือหรืออย่างนี้ป่ะ เป็นไปได้ไหมว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยคนที่ท้องเนี่ยเขาจะถือกันว่าถ้าไม่ถึง
ใช่ เขาจะไม่พูด ใช่ใช่ เขาจะไม่พูดกัน หรือจริงๆนะนางอาจ นางบอกมาแล้วว่านางไม่ถือเคล็ดเรื่องนั้น อ๋อนางไม่ถือ
ใช่แล้วก็จะโฟกัสเรื่องครอบครัวแปลว่าอะไร

คือการรับงานเยอะโฟกัสทั้งครอบครัวไม่ได้จริงป่ะ?

รับงานเยอะจริงๆโฟกัสเรื่องครอบครัวไม่ได้จริง

ตอนนี้จริงๆ ตอนนี้จริงๆ ตอนนี้ถูกสั่งเบรกทำงานให้น้อยลง

อันนี้เรื่องจริงแต่คือเขาอยากให้ไปรับไปส่งมา
เธอออกมาปฏิเสธแล้วว่าไม่ได้ท้อง

แล้วที่ cancel ละครล่ะ cancel ละครว่าอยากโฟกัส เรื่องครอบครัว โอเคเอาชัดเจน ก็แปลว่าเขาวางแผนที่จะมีลูกเนี่ยในช่วงปลายปีไม่ได้ถือเคสอะไร